คุณผู้ชมครับพี่ต้นพี่ปุ้ยฮะ กรมการปกครองแจ้งไปทุกจังหวัดนะครับ ครับ
หน่วยงานในในสังกัดบอกว่าจากนี้นะ อย่าเรียกเก็บสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
หรือสำเนาทะเบียนบ้านจากประชาชน

ออกหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าทั่วประเทศ
เรื่องยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน

เพื่ออำนวยความสะดวกและลดภาระของประชาชน
ขอให้ทุกหน่วยสังกัดปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบด้วย
ชาวเน็ตต่างแสดงความเห็นแบบผม
ตั้งคำถามว่าคำสั่งตามประกาศนี้

คุณผู้ชมบอกมาหน่อยเดี๋ยวผมจะรออ่านนะครับ

สะท้อนว่าเขาไม่เชื่อใจไม่มั่นใจ

บอกว่าถ้าสามารถทำได้อย่างที่พูดนะ
คือจริงแล้วนายกเขาอ้างแบบนี้เลย
เขาอ้างบอกว่านายกเคยบอกไว้เมื่อสามปีที่แล้ว
ว่าจะทำโครงการติดต่อราชการ
ไม่ต้องเอาเอกสารอะไรไปแค่พกมือถือ
แต่ก็ไม่เคยเห็นความคืบหน้า
ขณะที่นายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล
สอสอบัญชีรายชื่อพักก้าวไกล
และเป็นรองประธานคณะกรรมธิการการสื่อสาร

เพื่อเศรษฐกิจและสังคมสภาผู้แทนรัศดร

แต่เขาบอกว่าเขาได้ยินมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งปี

และในประกาศฉบับนี้มีเอกสารประกอบที่ระบุว่า
หากจำเป็นคือหมายต้องเอาต้องเอาจริงนะ
ให้เจ้าหน้าที่เป็นคนคัดสำเนาเอง
ห้ามเก็บค่าใช้จ่ายจากประชาชน

เออมันอาจจะเป็นแค่ประกาศให้ถ่ายเอกสารฟรีแหละ
คือต้องถ่ายอยู่นั่นเองหรือเปล่า

ขณะที่นายสมยศพุ่มน้อยท่านรองอธิบดีกรมการปกครอง
ท่านบอกว่าเรื่องนี้เป็นไปตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะ
ในการเดินหน้านโยบายรัฐบาลดิจิทัล
เพื่อความสะดวกนะครับแล้วก็ลดภาระของประชาชน
หนังสือดังกล่าวถือเป็นการดีเดย์นะฮะ
ที่เป็นลายลักษณ์อักษรไม่ใช่การขอความร่วมมือ
นี่จะบอกไกลว่าที่ผ่านมาขอความร่วมมือหรือเปล่า

แต่ถือว่าเป็นแนวทางปฏิบัติที่ขอให้หน่วยงานในสังกัดกรมการปกครอง
ดำเนินการอย่างเคร่งครัดและย้ำเป้าหมายสำคัญคือ
ทำอย่างไรให้ประชาชนสะดวกรวดเร็วประหยัด
และสามารถยืนยันความถูกต้องได้
ประชาชนส่วนใหญ่มาบอกว่า ทำไม่ได้
นี่เดี๋ยวผมอ่านในนี้เลยนะนะครับบางคนบอกว่า
อวสารสำเนาถูกต้องจะได้อวสารจริงหรือเปล่า
นี่คือความเห็นของประชาชนครับ
ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แล้วยังเป็น ศูนย์จุดสี่ อยู่เหมือนเดิมหรือยัง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าทำได้จริงก็ค่อยพัฒนากันไป เออ ค่ะ